ที่จังหวัดบุรีรำคุณผู้ชมที่บุรีรำเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอายุสิบห้าปีขึ้นไป
มีประชาชนแล้วแล้วคุณผ่านการคัดกรองแล้วตรวจโรคแล้ว
ปลอดภัยแล้วจะมีสติ๊กเกอร์บุรีรำเฮลตี้ติดเอาไว้ที่บัตรประชาชน
แต่มีผู้ใหญ่บ้านหัวใสใครไม่มีเก็บคนละ
ยี่สิบบาทเดี๋ยวทำไปติดให้ เอากำลังกำลังมีการตรวจสอบอยู่ว่าเข้าข่ายยักยอกทรัพย์ประชาชนหรือเปล่า
สำหรับผู้ใหญ่บ้านคนนั้นนะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการปราบโควิดสิบเก้า
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลหนองแวงอำเภอลาหารทรายนะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาร้องเรียนนะนี่มีคลิปนี้แหละครับนะฮะ
แชร์กันว่อนโซเชียลเลยเนี่ยพฤติกรรมไปเรียกเก็บเงินค่าดำเนินการ
สติ๊กเกอร์ที่มันมีข้อความบุรีรำเฮลตี้บนบัตรประชาชนไปเก็บรายละยี่สิบบาท
ซึ่งเป็นการยืนยันว่าคนที่เอาไปติดไว้เนี่ยจะปลอดเชื้อตามมาตรการของจังหวัดนะฮะ
ทีนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำนะฮะก็สั่งการให้นายอำเภอระหารทรายตั้งกรรมการสอบ
ว่าจริงหรือไม่จริงถ้าพบหลักฐานว่าผู้ใหญ่บ้านคนนี้ผิดจริงต้องลงโทษ
เอาให้หนักทั้งวินัยแล้วก็อาญาเนื่องจากว่าคุณเป็นพนักงานของรัฐ
เจ้าหน้าที่ของรัฐแต่ว่าใช้ตำแหน่งไปแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ
นายชัยวัดจุนธีรพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำ
ก็บอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นถือเป็นการซ้ำเติมความเดือบร้อนของพี่น้องประชาชน
ต้องเร่งรัดให้ทางอำเภอดำเนินการสอบสวนให้แล้วเสร็จเร็วที่สุด
ส่วนเรื่องของสติ๊กเกอร์เนี่ยนะทุกบ้านทุกคนต้องมีอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปคุณต้องเอาไปติด
คนที่มีที่พักอาศัยอยู่ในจังหวัดบุรีรำต้องมีสติ๊กเกอร์ตัวนี้
หากตรวจแล้วไม่พบคุณต้องถูกนำตัวไปส่งเข้าสู่กระบวนการกักตัวสิบสี่วัน
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการที่หลายคนต้องไปหาสติ๊กเกอร์นี้มาติดนั่นเอง
ในส่วนของบุคคลที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยซึ่ง อยู่แล้วไม่มีอาการแล้วไม่ได้ไปไหน
แล้วก็ไม่มีไข้เนี่ยทางบุรีรัมย์เนี่ยก็จะมี สติกเกอร์ บุรีรัมย์ Healthy เนี่ยติดให้กับประชาชนทุกคน
มีประชาชนร้องเรียนมาเหตุเกิดที่อำเภอละหานทราย ซึ่งในเรื่องนี้ท่านผู้การจังหวัดนะครับได้
แต่งตั้งคณะกรรมการนะครับเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งถ้าพบว่ามีการกระทำความผิด
ตามที่ได้รับการร้องเรียนมาก็ต้องดำเนินการทางวินัยกับทางผู้ที่กระทำ
ตอนนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปแล้วหาหลักฐานเพิ่มเติมนะฮะพร้อมกับเรียกสอบปากคำพยานและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด
เพื่อไปตรวจสอบว่ามีบุคคลใดมีส่วนร่วมทำผิดหรือไม่
ส่วนผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวเบื้องต้นแจ้งข้อหาไปแล้วเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้า
ซึ่งจะเร่งสรุปสำนวนส่งอายการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ